พูดถึงกำลังใจนะคะไปดูกำลังใจดีจากบ้านนี้ดีกว่า
บ้านพี่หม่ำจกมกนะคะแล้วก็พี่มดศรีภรรยาของเขา
ไม่ใช่อะไรก่อนหน้านี้บันเทิงไทยรัฐค่ะพาไปเปิดบ้านเข้าครัวเขาแล้ว
ครัวเขาเนี่ยอลังการงานสร้างแต่ละเมนูเนี่ยแซ่บซีดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
และล่าสุดนะคะความช่วยเหลือกับเมนูแซ่บนี่แหละส่งไปถึงพี่น้องชาวไทยแล้วคุณผู้ชม
เมนูนี้ของเชฟหม่ำก็คือข้าวไก่ซีอิ๊วไข่ดาวนั่นเองค่ะ
หม่ำกับภรรยาแล้วก็เด็กในบ้านนะช่วยกันจัดข้าวกล่องเนี่ยสองร้อยกล่องค่ะ
เพื่อนำไปแจกคนในชุมชนบางม่วงจังหวัดนนทบุรี
หลายๆคนทราบข่าวนนทบุรีโดนโควิดเล่นงานหนักหนาสาหัสเหลือเกินค่ะ
ซึ่งเป็นแถวระแวกบ้านพี่หม่ำนั่นแหละคุณผู้ชม
พี่มดเนี่ยบอกว่าอยากจะช่วยให้ได้มากที่สุดเลยนะก็ช่วยตามกำลังก็แล้วกัน
แล้วก็ตั้งใจจะทำอีกหลายวันเลยค่ะแล้วก็อีกหลายเมนูด้วย
กระซิบว่ารอบหน้ารอชิมข้าวซอยกับไส้อัวได้เลยจ้า
โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลนะคุณพลอย

แล้วความน่ารักก็คือพอทำเสร็จนะพี่หม่ำเนี่ยแกไปแจกด้วยตัวเองคุณผู้ชมค่ะ
ภาพนี้หลายคนคงเห็นแล้วเออที่แจกไม่พอคอยกำกับด้วยนะ
ถ้าใครจะมาแซงคิวพี่หม่ำบอกอ้าวไปต่อแถวไปต่อคิวให้เรียบร้อยก่อน
มีการจัดระเบียบความเรียบร้อยด้วยตัวเองเลยนะ

มามา หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย

เลย ไปพูดเลย

ไปต่อคิวเลยเอาออกไปออกไปออกไปหยิบไปออกไปออกไปออกไปอ่า

ก็มีการตักเตือนมีการหยอกล้อ กันนิดนึงนะคะ นิดหน่อ ย
ก็บอกเออขอโทษขอโพยกันไปกันนะ
พริบตาเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม
กล่องหายวับไปอย่างไวเลย
แล้วก็พอชาวบ้านในชุมชนเห็นพี่หม่ำนะคะมาแจกด้วยตัวเอง
หลายคนหยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่าย
แต่ว่าไม่มีใครมาเซลฟี่นะ
เพราะว่าต้องเว้นระยะห่างนั่นเองคุณผู้ชม
ก็เก็บรูปพี่หม่ำสักหน่อยเป็นที่ละลึกแล้วกันนะคะ
เพราะว่าอะไรนานจะได้เจอตลกขวัญใจลงพื้นที่กันแบบนี้
ต้องบอกว่าชุมชนนี้ค่ะก็อยู่แถวระแวกบ้านพี่หม่ำนั่นแหละ
หม่ำเขาก็ไม่ได้ไปไกลจากระแวกบ้านเขาเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่หม่ำตั้งใจทำมาก
เราไม่ใช่แค่มีวันนี้นะเดี๋ยวเราติดตามต่อไปละกัน
มีอีกหลายเมนูที่พี่หม่ำและพี่มดจะนำเสนอเลยจ้ะ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้คนในวงการบันเทิงก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
หันมาให้ความช่วยเหลือสังคมหลากหลายรูปแบบ
อย่างพี่หม่ำเองเนี่ยมอบอาหารให้กับชุมชนนะคะคุณผู้ชม